เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของพิธีไว้อะไรคุณแตงโมนะครับ
มีดารานักแสดงและคนที่ใกล้ชิดคุณแตงโมนะฮะมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ไปดูเหล่าคนดังที่เขามาร่วมงานนี้กันครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ใครอะพี่เวีย คุณเวียสุกลวัฒน์นะครับถือช่อดอกไม้มา
คุณเอมี่กลิ่นประทุมนะครับคุณซีศิวัตรคุณใบเตยอาสยามพี่หนุ่มกัญชัย
บอยอนุวัฒน์แล้วก็เจี๊ยบพิจิตราคุณพิงกี้สาวิกา เนี่ยนี่พี่หนุ่มนะ นี่ค่ะ
แล้วก็คุณโตโนภาคินก็มานะ
ก่อนหน้านี้ลุ้นกันนะวันที่หนึ่งกับวันที่สองคุณโตโน่จะมาหรือเปล่านี่ค่ะ
คุณโตโน่ก็ครับก็ถือว่าเป็นอดีตสามีของคุณแตงโมนะฮะ
เคยมีความรักด้วยกันนะครับ
สีหน้าเศร้าครับไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับใครเลย
กองทัพสื่อมวลชนที่ดักรออยู่นะครับ
เดิน ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามของพิธีทันที
นอกจากคนบันเทิงที่ไปร่วมอาลัยคุณแตงโมแล้วนะครับ
คนบนเรือ กลุ่มคนบนเรือนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ที่คุณแตงโมตกเรือ
เท่าที่ผู้สื่อข่าวเราเห็น
ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าบางคนเห็นบางคนไม่เห็น
บางคนมาหรือบางคนอาจจะไม่มา
มีคุณกระติกอิสลินนะฮะ
ผู้จัดการของคุณแตงโมมีคุณแซนวิสาพัฒน์นะครับ
คุณแซนเนี่ยก็ถูกจับจ้องหน่อยเพราะว่า
เขาถือเป็นคนสุดท้ายนะฮะที่อยู่กับคุณแตงโมนะครับ
ที่มาร่วมงานไว้อะไรคืนนี้

พิธีเริ่มขึ้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
มีคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน

กล่าวชีวประวัติแล้วก็ผลงานของคุณตังโมในวงการบันเทิง

มันเร็วไปสำหรับคุณแม่เพราะลูกสาวเพิ่งได้รับปริญญาตรี
ที่ตั้งใจเรียนมานานหลายปีนะครับ
เพราะว่าเธอทำงานไปด้วยนักแสดง

เข้าตั้งแต่แบบยังไม่วัยรุ่นเลยบางคน
สำหรับผู้ขึ้นเวทีกล่าวคำอาลัยในวันสุดท้ายคือ

แล้วก็มีคุณซีซีวัดด้วยนะครับ

นี่แหละฮะมากล่าวคำอาลัย
แล้วเล่าถึงความผูกพันและความรักที่มีต่อกัน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันทำงานด้วยกันจนถึงวันนี้
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะมีแฟนคลับตัวน้อยครับ
เขามากับคุณแม่ของเขานี่ฮะนี่ฮะ

นี่เอารูปมานะครับ
เป็นภาพภาพวาดคุณแตงโมกำลังขี่หลังคุณเบิร์ตนะฮะ
ทั้งคู่ยิ้มอยู่ท่ามกลางแมวสี่ตัวน่ารักเชียว
นี่ภาพวาดเหรอ วาดสวยมากผมนึกว่าภาพถ่าย ภาพวาด
โอ้โหเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นการแสดงความรู้สึกของแฟนคลับที่มีต่อ
ทั้งคุณตัวคุณแตงโมและตัวคุณเบิร์ต
นอกนี้ยังมีข้อความระบุว่า
ถึงคุณเบิร์ตนะบอกว่าฝากแทนใจ เอฟ ซี แตงโม ใส่กรอบมาร่วมอาลัยโดยมีเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมเนี่ยเป็นคนมารับนะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณขณะที่แฟนคลับก็พูดให้กำลังใจกับคุณเบิร์ตด้วยนะครับ อืม อื มพูดถึงคุณเบิร์ตเนี่ยนะคะต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าคุณเบิร์ตเนี่ยร้องไห้ทุกวันเลย เออไปร่วมงานไว้อะไรร้องไห้ทุกวันเลยพี่หนุ่ม กรรชัยล่าสุดค่ะได้มีการโพสต์นะคะ อืมอ่า ครับ อืม ฮะ
ภาพถ่ายคู่กับคุณเบิร์ตที่ซุ้มลูกโป่ง ซึ่งซุ้ม ลูกโป่งเนี่ยคุณเบิร์ตเป็นคนทำให้กับคุณแตงโม นะคะก็จะบอกว่าคุณแตงโมเนี่ยจะชอบลูกโป่งสีประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะถ่ายภาพคู่กัน แล้วพี่หนุ่มก็เอาภาพนี้ไปโพสต์ลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวใน ไอ จี อะค่ะ แล้วก็ขึ้นแคอืม อืมครับ อืมฮะ ปชั่นบอกว่า เก็บและตักตวงช่วงวันเวลาดีๆที่ผ่านมาให้ได้มากที่สุดเพราะต่อไปมันจะกลายเป็นความ
ความทรงจำที่คุณจะยิ้มและมีความสุขสุดหัวใจ เมื่อคุณคิดถึงมัน นี่ค่ะ หลังจากนั้นคุณเบิร์ตเนี่ยนะคะก็ไปตอบ ไปตอบคอมเมนต์แต่ว่าตอบแบบสั้นๆนะคะ ลักษณะเป็นอีโมจิรูปพนมมือค่ะคือขอบคุณ ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะที่พี่หนุ่มเนี่ยก็ให้กำลังใจตัครับ ครับ้งแต่วันแรกๆเลยโพสต์นี้โพสต์เดียวยังเข้าไปดูเมื่อสักครู่นะคะคนไปแสดงความคิด
เห็น สองพัน กับ ห้าสิบแปด รายแล้ว นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้คุณเบิร์ต ทุกคนให้กำลังใจ